การแข่งขันเกมนี้นะครับเป็นนัดที่สามในกลุ่ม ซี ครับ
ไทยพบกับตรีแดดแอนโตเบโกครับ
นำไปก่อนสองเซตแต่ว่าเซตสามเนี่ย
เราเสียสมาธิแล้วก็เล่นพลาดกันเองทำให้แพ้
และกลับมาเซตที่สี่ครับเรากลับมาครองเกมบุกได้อีกครั้งก่อนจะปิดเซตชนะไปครับด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด นัดนี้ครับทัดดาวนึกแจ้ง
กับอัชราพรคงยศนะครับทำแต้มสูงสุดเท่ากัน
สิบเจ็ด คะแนนค่ะที่พิมพิชยากกรำนั้นได้รับบาดเจ็บ
ทำให้เวลานี้ทีมไทยนะครับชนะสองแพ้หนึ่งมีอยู่หกคะแนน
หลังเกมทางโค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกนะครับ
เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างยากสำหรับไทยเพราะว่าอิริแดดมีบล็อกที่สูง
ส่วนอาการเจ็บของพิมพิชยานะครับ ก็เกิดขึ้นในเซตสาม
จากการลงผิดจังหวะนะครับลงพื้นผิดจังหวะเล็กน้อย
ทีมแพทย์ก็ประเมินเบื้องต้นแล้วไม่น่าจะเป็นอะไรมากครับ
ในเรื่องของร่างกายของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะรู้สึกจะอ่อนล้า
ในช่วงของการเซตที่สามนะครับทำให้ทุกอย่างมันสะดุดไปนะครับ
แต่ยังโชคดีนะครับที่เราสามารถกลับมาได้ในเซตที่สี่นะครับ
โปรแกรมนะครับนัดที่สี่ไทยจะพบกับสหรัฐอเมริกา
วันที่สามตุลาคม สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที

จะนำสี่ทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปครับ